คุณผู้ชมครับตอนนี้เวลาผ่านไปเนิ่นนานแล้วนะครับ

ประมาณสามทุ่มนะครับก็จะเป็นการพักการประมูลสามชั่วโมง

หลังเที่ยงคืนเป็นต้นไปจนถึงในช่วงหกโมงเช้า
ก่อนจะมีการพักการประมูลอีกครั้งหนึ่งนะครับ
รวม สอง ใบนะครับทะลุแสนล้านบาทไปแล้วนะครับ
แล้วก็ยังอยู่ระหว่างการเคาะราคาไล่บี้กันอย่างดุเดือดครับ
ตอนนี้ยังไม่มีผู้เข้าประมูลรายใดถอนตัวออกจากการประมูล
เราไปติดตามบรรยากาศการประมูลล่าสุดนี้
พร้อมกันจากผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีนะครับ
คุณทัศนัยโค้ทองรายงานสดจากสำนักงานกสทชครับ
คุณผู้ชมครับนับจนถึงเวลานี้นะครับ
กรรมการของกศชที่ก่อติดการประมูล

ไม่มีใครสามารถคาดเดาได้
ไม่มีใครมั่นใจได้ว่าการประมูลนั้นจะจบลงเวลาไหน
ราคาจะปรับขึ้นไปอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ครับ
แต่ถ้าเกิดว่ายังคงมีการเคาะราคาแบบนี้ไปจนถึงสามทุ่มของคืนนี้
ราคาต่อหนึ่งใบอนุญาตจะไปอยู่ที่ประมาณ หกหมื่น ล้านบาทครับ
อาคารสำนักงานของกสทชนะครับที่บริเวณชั้นสามแล้วก็ชั้น
ที่มีใบมีผ้าใบปิดล้อมห้องประมูลกันอยู่นะครับ
อย่างมิดชิดนะครับที่มีผู้เข้าประมูลจากสี่บริษัทเอกชน
เข้าไปเคาะราคาการประมูลครึ่งความถี่
ถ้าเกิดว่าเรานับตั้งแต่เก้าโมงเช้าของวันที่สิบห้า
จนถึงตอนนี้ก็ผ่านไป ห้าสิบเจ็ด ชั่วโมงแล้วครับ
แล้วก็ยังไม่มีสัญญาณว่าการประมูลนั้น
จะยุติลงเมื่อไหร่เพราะกสทชเองก็บอกว่า
ยากต่อการคาดเดาเนื่องจากราคานั้นสูงเกิน
กว่าที่ประเมินเอาไว้ก่อนหน้านี้ครับ
มาดูที่การประมูลรอบล่าสุดครับ
จบไปในรอบที่ หนึ่งร้อยสี่สิบ นะครับ ราคารวมอยู่ที่
คุณผู้ชมสังเกตล็อตที่หนึ่งครับสีแดงมีผู้เคาะราคามาล่าสุด หนึ่งรายเท่านั้นครับ
ราคาไปอยู่ที่ ห้าหมื่นหกพันเก้าร้อยเจ็ดสิบแปด ล้านบาท
จนถึงตอนนี้ราคาที่เสนอมาก็เกินราคามูลค่าคลื่นกว่า
ร้อยละสามร้อยไปเรียบร้อยแล้วนะครับ
กรรมการกสทชด้านคุ้มครองผู้บริโภควิเคราะห์ว่าการแข่งขันในครั้งนี้มีการห้ำหั่นกันดุเดือด
ทั้งที่แต่ละรายนั้นทราบว่าราคาของใบอนุญาตจะสูงกว่า ห้าหมื่น ล้านบาทแล้วก็ตาม
ทั้งนี้ก็มองได้สองแนวทางครับแนวทางแรกบอกว่าเป็นเกมที่ต้องมีการชนะกันเพื่อทำลายคู่แข่ง
อีกเกมหนึ่งคือแพ้ไม่ได้ ไม่เช่นนั้นอาจต้องหายไปจากวงการของโทรคมนาคมของไทยครับ
อาจจะเป็นการหวังน้ำบ่อหน้ามากเกินไปเพราะไม่มีใครคาดการอนาคตข้างหน้าได้ครับ
ก็สำหรับลายอันดับหนึ่งอันดับสองเนี่ยเป็นรายที่แพ้ไม่ได้เพราะถ้าแพ้อาจจะตกอันดับ
ดังนั้นราคาที่เขาสู้เนี่ยคือราคาเพื่อไม่แพ้นะครับ
ส่วนรายที่สามหรือรายใหม่เนี่ยเป็นราคาสู้เพื่อชนะนะครับเพื่อต้องการไต่อันดับ
แล้วถ้าเป็นรายใหม่เลยต้องการเข้าสู่ตลาด ดังนั้นเราเลยจึงเห็นการต่อสู้ที่ค่อนข้างดุเดือด นะครับ
เพราะสองอันดับแรกเนี่ยยอมไม่ได้ อีกสองอันดับเป็นผู้ท้าชิง ก็ยอมสู้ทุกราคาเช่นเดียวกันครับ
เงื่อนไขการจ่ายค่าใบอนุญาตที่ยืดหยุ่นมากขึ้นนั้นยังคงเป็นประเด็นที่ทำให้กสทชมองว่าทำให้ผู้เข้าประมูลนั้นกล้าสู้ราคาในครั้งนี้
โดยงวดแรกจะต้องชำระ แปดพัน กับ สี่สิบ ล้านบาท งวดที่สองชำระ สี่พันยี่สิบ ล้านบาท งวดที่สามชำระ สี่พันยี่สิบ ล้านบาทเท่ากัน
และงวดที่สี่ชำระเงินค่าประมูลส่วนที่เหลือทั้งหมดภายในสิบห้าวันครับ